คุณผู้ชมครับณนาทีนี้คุณสองคนด้วยผมถามหน่อยว่า
ส้มหยุด นั่นแหละ หยุดโดยที่ไม่มีอะไรกั้น เออแม่สิตาง แม่สิตาง
ค่ะ ความหยุดยังไม่เท่านี้แล้วหยุดแบบไม่มีอะไรกั้นด้วย เออเออขอ
สิตางอยากให้คนรุ่นหลังได้จดจำว่าเมื่อห้าสิบหกสิบปี
ก่อนหน้านี้ผู้หญิงคนนี้เขาดังมาก

แต่ว่าคนที่เขาว่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้ลบหลู่นะ

จะแบบบอกเล่าเรื่องราวอะไรแบบนี้
ตามปกติแล้วจิตกรรมฝาผนังก็เป็นบันทึกอย่างหนึ่ง

มันก็จะมีพุทธประวัติมีเรื่องของวิถีชาวบ้านอะไรแบบนี้

ก็จะกลายเป็นหน้าของคุณแม่สีตาง

อย่างเงี้ยเออ อ๋อเห็นส้มแล้วส้มละ

อันนี้คือผนังของโบสถ์นะฮะวัดหนองเต่า
ที่ตำบลอุทัยเก่าอำเภอหนองฉางที่อุทัย
เขาก็บอกว่ามันเป็นหน้าคล้ายตั้งใจให้คล้ายคุณสิตางแหละนะ
สีตางบัวทองกำลังชี้นิ้วไปที่ส้ม
แล้วป่าคือหยุดแบบนี้
นำไปโพสต์และแชร์เอาไว้ข้อความก็บอกว่า
ตำนานส้มหยุดหยุดโดยไม่มีอะไรกั้น
ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ที่ทุกคนต้องจดจำแม่สิตางบัวทอง
อีก สามสิบถึงห้าสิบ ปีข้างหน้ากลับไปย้อนดู
ทุกคนจะได้รู้ว่านี่แหละเป็นยุคที่แม่สีตางปังมาก
ปังมากจริงนะฮะซึ่งคำพูดส้มหยุดเนี่ยนะเป็นเรื่องราวที่แบบว่า
คือถ้าเกิดคุณผู้ชมจำได้นะคุณสิตางเขาไปเล่าในคลื่นวิทยุคลื่นหนึ่ง
แล้วเขาก็ไปเล่าเรื่องราวความแบบไอ้นี่ของตัวเองอะ
ความแบบมีสัมผัสมีเซนต์อะไรของเขาว่าส้มมันบ้านแถวอะไรของเขาก็ว่ากันไป
แล้วก็ส้มหยุดนะหยุดแบบไม่มีอะไรกั้นก็ดังคนก็แปลกใจ
แล้วก็เรื่องของสะบัดต่อไม่รอแล้วนะคือดังมาก่อนนะ
แล้วก็อีกหลายประโยคที่เขาพูดนะฮะเยอะแยะมากมาย
เด็ดจากแม่สิตางใช่ครับ
ทีนี้ก็ต้องไปถามคนที่วาดภาพเขาก็บอกว่าภาพเนี่ยนะภาพแม่สีตางที่ปรากฏขึ้นมาเนี่ย
เนื้อหาที่สื่อถึงพุทธประวัติในช่วงที่พระพุทธเจ้าลงมาโปรดทั้งสามโลกคือสวรรค์มนุษย์แล้วก็นรก
เหตุผลที่ต้องวาดภาพของแม่สีตางลงไปในจิตกรรมฝาผนังที่โบสถ์เนี่ย
ต้องการจะบันทึกเรื่องราวในสมัยนี้สมัยที่วาดปัจจุบันเนี่ยปี สองพันห้า
เพื่อให้อนาคตคนรุ่นหลังเรียนรู้
เผื่อว่าอีกอนาคต ห้าสิบ ปีหลังจากนี้คนย้อนกลับมาดูก็จะได้รู้จักผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าสีตาง

บัวทอง กับส้มหยุดลูกหนึ่ง นะว่า โด่งดังมากยืนยันว่าไม่ได้ลบหลู่แต่แค่สอดแทรกเข้าไป หนึ่งในประวัติศาสตร์เท่านั้นเองแ ค่นั้น อืมนะครับ เอออ่า ฮะ อ่า อืม